และอย่างที่บอกไปนะคะว่ามีเสียงเรียกร้องจากประชาชนค่อนข้างมาก

ทางไทยรัฐนะคะที่โรงพิมพ์ไทยรัฐเลย
ก็เลยมีการเปิดเป็นจุดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษในวันนี้
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลค่ะ
เปิดขายเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็หมดเกลี้ยงเลยค่ะ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษเนื่องในวาระร้อยวัน
แห่งความอาลัยในหลวงภูมิพลทั้ง ห้าร้อยยี่สิบ ฉบับ
เป็นหนังสือพิมพ์ชุดสุดท้ายของการจำหน่ายในวันนี้นะคะ
ก่อนที่จะปิดการจำหน่ายลงในช่วง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ชุดสุดท้าย ห้าร้อยยี่สิบ ฉบับนี้ก็เลยแบ่งให้ได้เพียงแค่คนละ สิบ ฉบับเท่านั้นให้ ห้าสิบสอง คน
แต่ก่อนหน้านั้นก็คือมีการจำหน่ายไปจำนวนมากแล้วตลอดทั้งวันเลยนะคะ
เราปิดการจำหน่ายช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเท่านั้น
จากที่เดิมตั้งไว้ว่าน่าจะประมาณ สิบหกนาฬิกา เพราะว่าหมดเร็วค่ะ
นายธวัชเจริญพานิเสรีหนึ่งในผู้ที่ผิดหวังจากการหาซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษเมื่อวานนี้
วันนี้ตัดสินใจเดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งแต่เช้าตรู่
มารอซื้อโดยตรงที่สำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ค่ะ
ซื้อไม่ทันครับพอหกโมงเช้านี้ไม่มีแล้ว ก็เลยตั้งใจมาซื้อ อ่าครับ
ดีใจครับเพราะว่าก็ตั้งใจมาเดี๋ยวก็เราก็ขับแท็กซี่อยู่นี่แต่ต้องกลับบ้าน
แทบทุกวัน ก็จะได้ไปให้คนที่ไม่ได้

ชายพิการทางสายตาที่แม้จะมองไม่เห็นภาพบนหนังสือพิมพ์นะคะ แต่ต้องการจะซื้อเก็บรักษาไว้เป็นความภูมิใจ ส่วนหนึ่งก็นำไปให้เพื่อนผู้พิการทางสายตาที่มีความต้องการ แต่ไม่มีโอกาสได้ออกมาซื้อค่ะ
บางคนก็ไม่มีโอกาสได้มาไงแบบหาตังค์เซเว่นอาจจะไม่มีแล้วเพราะว่า คืออาจจะแบบไม่ทัน อาจจะไม่ทันคนอื่นอะไรเงี้ย เพราะว่าก็คือทุกคนปวงชนชาวไทยเนี่ยก็คืออยากจะได้เก็บไว้ทั้งนั้นนะครับ ทีนี้ทราบข่าวว่าเออที่นี่ก็มีขายมีเปิดอยู่ก็เลยรีบมาดีกว่าก็ ที่เราจำหน่ายไปทั้งหมดในวันนี้เนี่ยก็อยู่หลักหมื่นนะคะประมาณ

มหากรุณาธิคุณของในหลวงราชการที่เก้า
พระองค์ทรงมีต่อประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่าและต่อประเทศชาติค่ะ